คุณผู้ชมไปต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ

เพราะว่าเขาไปพบกับถุงดำปริศนาถุงหนึ่ง
ที่ถูกตกอยู่ใต้ต้นไม้
แล้วในนั้นเนี่ยมันส่งกลิ่นเน่าเหม็นมาก
แล้วก็มีร่างทรงคนหนึ่งเขาออกมาบอกว่า
โถในถุงดำเนี่ยมันเป็นซากเด็กทารกเสียชีวิตแล้ว

เป็นเวรเป็นกรรมของเด็กเขานี่แหละเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าเรื่องราวนี้มันเป็นยังไง
เหตุนี้เกิดขึ้นที่บริเวณป่าใกล้จุดชมวิวเขาขาดนะคะอยู่ตรงถนนสายบ่อแร่เขาขาด
หมู่หกตำบลวิชิตอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตชาวบ้านเนี่ยไปพบถุงเห็นไหมคุณ
เห็นถุงดำไหมเป็นถุงดำต้องสงสัยที่มันส่งกลิ่นเหม็นเน่าคล้ายกับศพนะคะ
ถูกทิ้งไว้แล้วนี่คือร่างทรงนะคือชาวบ้านเขาไปประสานกู้ภัยมูลนิธิกุศลธรรมภูเก็ตเข้าไปตรวจสอบ
จุดตรงนี้มันเป็นต้นไทรที่มีขนาดใหญ่อายุนับร้อยร้อยปี แล้วก็มีความลาดชันมาก
แล้วเป็นจุดเดียวกับที่เคยพบศพหนุ่มถูกฆ่าแล้วก็นำศพมาทิ้งอำพรางไว้เมื่อประมาณเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ปีที่ผ่านมา
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่เขากำลังตรวจสอบอยู่เนี่ยนะคะว่าถุงดำนี้มันมีที่มาที่ไปยังไง
มีชายคนนึงเนี่ยลักษณะท่าทางแบบนี้กำลังยกไม้ยกมือ อายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี
สวมชุดเหมือนคล้ายชุดนักศึกษาเสื้อเชิดสีขาวกางเกงสีดำ
อาการเขาแบบนี้เลยคุณกระทืบเท้าตัวสั่นมือไม้ยกขึ้นยกไปยกมาทำท่าทาง
เขาบอกว่าเขาเป็นร่างทรง แล้วเขาบอกว่านี่ ตรงเนี้ย
เป็นเวรเป็นกรรมของมันแล้วเด็กคนนี้ แล้วเด็กนี่ก็เพิ่งเสียชีวิตได้ไม่นานด้วย
ชาวบ้านแถวนั้นได้ยินตกใจค่ะ เฮ้ยกลัวว่าในนี้มันจะเป็นถุงที่ใส่ศพเด็กทารกเอาไว้จริง
เดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่ร่างทรงองค์กำลังลงแล้วพูดคุยกับตำรวจกันค่ะ

เป็นหมาสีน้ำตาล คาดว่าตายมาหลายวันแล้วคนก็เอาใส่ถุงดำมาทิ้งไว้ในป่า

ไม่ใช่ไม่ใช่หมาเด็กดูจากตัวแล้วหมาตัวใหญ่ เออ
หมาตัวสีน้ำตาลสภาพเริ่มเน่าไม่ใช่ศพเด็ก
เหมือนที่ร่างทรงได้กล่าวอ้างแล้วอธิบายเป็นตุเป็นตะกับเจ้าหน้าที่เขา
ไม่ใช่เลยเจ้าหน้าที่เปิดมาอ้าวศพหมานี่นะ
ก็เลยนำซากสุนัขเนี่ยนะคะไปฝังแล้วก็เดินทางกลับค่ะ
จบนะคะเรื่องนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม อะไร
ร่างทรงคนนั้นก็หายวับไปกับตาอภินิหาร
อภินิหารเกิดขึ้น เมื่อร่างทรงหายทันที
ไม่ใช่อภินิหารพอเห็นเป็นศพหมาเดินหนีไปเลย
ไม่ใช่สิ่งที่ แหมทำซะดิบดี